รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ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
เอาละครับหนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

สิ่งที่เราต้องฝันกันมากที่สุดคือ
อยากเป็นเศรษฐีคุณเลยอยากเป็นไหมเศรษฐีอะ
ก็ต้องอยากเป็นเศรษฐีนะใครก็อยากเป็นเศรษฐีนะ
ท่านผู้ชมครับบางคนบอกว่าอยากเป็นเศรษฐี
แล้วเอ๊ะเขามูเตรูกันยังไงเขาเสริมดวงกันยังไง
เขามีเคล็ดลับของคนรวยว่าเฮ้ยเขาจะทำยังไง
ครับผมก็คือวันนี้เนี่ยนะฮะจะพาไปสถานที่แห่งหนึ่ง
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ
คือเศรษฐีคนนี้เขาบอกว่าเขามีเคล็ดลับดี
วันนี้เนี่ยนะฮะหมูไนท์ก็เลยอยากจะไปเปิดกรุสะสมของเขาซะหน่อย
รื่นวิชาบอกเลยของเขาเนี่ยเขาบอกว่า กรุสมบัติของเขาเนี่ย
เป็นกรุสมบัติที่ไม่เคยเปิดให้ใครที่ไหนดูมาก่อนเลย
เขาเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้มารวมกันแล้วอธิษฐาน
จากชีวิตของเขาที่ยังย่ำแย่อยู่เนี่ยกลายเป็นดีขึ้นมา
สิ่งเหล่านั้นคืออะไรวันนี้เราไปมูกับเขากันเลยฮะ
จากชีวิตนักธุรกิจที่มีเงินหลักร้อยล้าน จนวันหนึ่งโชคชะตาไม่เข้าข้าง
ทุกอย่างกลับตลปัดกลายเป็นศูนย์สิ้น
แต่ถูกพลิกฟื้นขึ้นด้วยพลังศรัทธาอันยิ่งใหญ่
ส่งผลให้ชีวิตที่ดิ่งลงเหวกลับกลายเป็นมหาเศรษฐีในพริบตา
ก็คือตอนเริ่มทำธุรกิจเนี่ยเหมือนกับว่า ไม่ไม่ไม่เหมาะกับการทำธุรกิจแบบนี้กับเรา
ก็ทำให้เราถึงกับธุรกิจตกต่ำมาก
เงินมีอยู่ในบัญชีเกือบร้อยล้านเท่าเหลือศูนย์อย่างนี้
สู้เอาเงินไปสู้ในธุรกิจหมด
รถต้องเอาขายหมดเลย
ที่เหลือใช้ก็ต้องเอาเข้าไฟแนนซ์หมดเพื่อเพื่อเอากลับมาสู้
เพราะฉะนั้นพอเราเปลี่ยนแล้วก็มาบูชานึกถึงนึกถึงว่าถ้าเกิดเราบูชาอย่างนี้
แล้วเราจะไปไปทำเกี่ยวกับของมึนเมามันไม่ไม่ไม่น่าจะถูกกัน
ก็เลยกลับมาบูชาอีกครั้งหนึ่งมีการอธิษฐานจิตแล้วก็เหมือนขอขมานะ
นั่ง สมาธิแล้วก็เอาพระที่เรานับถือทั้งหมดเนี่ยมากองอยู่ในพานตรงหน้าเลย
แล้วก็ตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพอเราจิตสงบแล้วก็ขอให้เราประสบความสำเร็จ
ที่ตั้งใจที่เป้าหมายให้ชีวิตจากที่ตกต่ำที่มันไม่มีจะกินแล้วเนี่ย
ที่มันแย่แล้วเนี่ยให้กลับมาดีขึ้นก็ดีขึ้นอย่างทันตาเห็น
มันมันยิ่ง จะยิ่งกว่าปาฏิหาริย์นะมันมันคือปาฏิหาริย์สำหรับเรานะแต่สำหรับคนอื่นเนี่ยเขามองว่าเราโชคดี
แต่เรารู้รู้แก่ใจตัวเราเองว่านี่คือ ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับกับเรา ซึ่งมันไม่เกิดขึ้นกับใคร
แค่สามเดือนชีวิตจากยอดที่ไม่มีก็ยอดมาเป็นหลักร้อยล้านมัน
มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นที่เราเป็นนักธุรกิจเราสามารถรู้ได้ว่า
มันเหมือนมีแรงขับเคลื่อนพิเศษขึ้นมาที่ทำให้เราได้ลูกค้ารายใหญ่ๆเข้ามาในเวลาเดียวกัน
ทุกสารทิศหลั่งไหลเข้ามาหาเราชีวิตเราดีขึ้นดีขึ้นเนี่ยเราก็ ไม่เชื่อปาฏิหาริย์นี้แล้วเราจะเชื่ออะไร
เพราะเราเราอธิษฐานจิตขอแล้วบังเอิญได้หรือบังเอิญเราโชคดีแต่เรากลับเชื่อว่านี่คือปาฏิหาริย์
แล้วเราก็เชื่อแล้วก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเรามาโดยตลอดจนถึงปัจจุบันนี้
ด้วยความเชื่อและความศรัทธาอันแรงกล้าทำให้คุณไพโรจน์ค่อยๆเก็บสะสมพระเครื่องมานานกว่า สามสิบ ปี
ทุกชิ้นล้วนมีพุทธคุณและปาฏิหาริย์อย่างคาดไม่ถึง ซึ่งนี่คือครั้งแรกที่จะเปิดกรุพระเครื่องมูลค่ามหาศาลที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน
เป็นครั้งแรกนะครับที่ ได้นำของสะสมมาโชว์นะฮะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยนะครับก็มีพระทุกยุคทุกสมัยนะตัวผมเองก็ชอบพระเครื่องด้วยด้วยหัวใจจริงๆนะก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าชอบด้วยเหตุผลอะไรนะตั้งแต่เด็ก อายุสิบสี่เนี่ยผมมีกล้อง สองพระแล้วฮะ
ซึ่งเด็กรุ่นเดียวกันก็ไม่มีแล้วก็สะสมโดยเฉพาะ เป็นพระสมัยกรุงศรีอยุธยาพระที่สะสมทั้งหมดสมัยกรุงศรีอยุธยานะ
เฉพาะสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยหลายหลายพันองค์นะแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็น ทองคำเสียส่วนใหญ่นะครับ
ก็ชอบด้วย ไม่มีเหตุผลนะ เพราะว่า อยู่ดีๆก็ชอบขึ้นมาแล้วก็เป็นคนคนเดียวที่อยู่ในโรงเรียนชายนะฮะ
จะมีเพื่อนๆรุ่นพี่รุ่นน้องเอาพระที่บ้านมามีก็มาให้ให้เราเช่าก็เช่าเก็บตั้งแต่สมัยนั้นนะ
ย้อนหลังไปก็ สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับ ก็มีของเก่าแก่
ยุคโบราณเป็นอย่างนี้นะฮะเขาจะเลื่อมจะเลื่อมพระกันเป็นเป็นหน้า
ทองคำก็เป็นสัญลักษณ์ของวัตถุที่หายากนะครับ แล้วก็ใครมีก็ถือว่าเป็นคนที่มีตังค์นะ
มีคำพังเผยที่บอกว่า มีเงินนับเป็นน้องมีทองก็ถือว่าเป็นพี่
ก็ คนสมัยโบราณใครมีทองนี่ก็ถือว่าเป็นคนมีตังค์
มีพระพระทองด้วยยิ่งยิ่งถือว่าเป็นคนที่เจ้าขุนมูลนายแหละนะ
เป็นคนที่มีฐานะถ้ารองลงมาก็จะเป็นนาค
รองลงมาก็จะเป็นเงิน ลงไปเรื่อยๆ
เพราะฉะนั้นทองก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่
พระกรุต่างๆนะเป็นขุนแผนเคลือบนะฮะ
อันนี้ก็ปัจจุบันก็มีราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะฮะ
แล้วก็พระที่หายากที่ได้มาจากอดีตท่านนายกนายกวิทยานะฮะ
ท่านก็ให้อันนี้มานะฮะ เป็นของพ่อของผมที่รับมานะฮะ
เป็น พระกริ่งปวเรศนะฮะ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ห้อยแล้วกลัวอันตรายจากมูลค่าของพระนะฮะ
อธิษฐานจิตทุกครั้งเนี่ยได้ได้ดังใจนึกเลยนะครับ
เพราะว่าศักดิ์สิทธิ์มากปาฏิหาริย์นะทำให้จากผมเป็นลูกชาวนานะฮะจนๆคนหนึ่ง
เป็น วุฒิการศึกษาแค่มหกหนึ่งสมัยก่อน
แล้วก็มาทำธุรกิจแล้วก็ประสบความสำเร็จมาก
ก็เลยทำให้เรา เชื่อมั่นในเรื่องของของพระเครื่องนะฮะ
พระเครื่องก็เป็นของสะสม ทั้งหมดที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ที่วางอยู่ตรงหน้านี่ก็เป็นเป็นของ
เป็นที่ต้องการของผู้ชายไทยนะฮะเป็น
เป็นที่พึ่งทางใจนะครับแล้วก็เป็น
ทำให้เรามีกำลังใจในการทำการค้าขาย
ทุกวันที่จะออกจากบ้านเนี่ยจะอธิษฐานขอ อยู่ตลอดเวลา
เพราะด้วยความเชื่อมั่นในในในในพระกริ่งเบาเลสอยู่แล้วด้วยนะ
ก็แต่ก่อนเราห้อยสาม สามองค์นะ
พระกิ่งเปาเลศแล้วก็ พระสมเด็จวัดระฆังแล้วก็พระยอดธงนะ
พระยอดธงก็จะเป็นองค์กลางที่เราจะห้อยอยู่
เป็นในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัย
แล้วก็เป็นในเรื่องของเมตตามหานิยม
อธิษฐานจิตได้เลยนะเป็นพระที่สุดยอดที่สุดแล้วนะครับ
ไม่รู้เป็นอะไรชอบชอบพระยอดธงของสมัยกรุงศรีอยุธยา
อธิษฐานทั้งสามองค์เนี่ยก็เกิดปาฏิหาริย์คือ
ธุรกิจที่เราทำเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมาก
ด้วยความศรัทธาก็เลย พกติดตัวไว้ตลอดนะฮะ
อันนี้นะทุกเช้าก็จะมีการอธิษฐานจิต
อันนี้ท่านผู้ชมที่ฟังก็เชื่อก็เชื่อนะฮะ
ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเพราะเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของกำลังใจนะ
ของ วัฒนธรรมความเชื่อคนไทยนะฮะ
แต่ผมเชื่อ เชื่อแบบสุดหัวใจแล้วก็เชื่ออย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
คือห่วงทุกองค์นะฮะทั้งหมดที่เห็นอยู่เนี่ยห่วงทุกองค์
เพราะว่ารักรักมากอันนี้ก็เป็น เป็นพระผง
เป็นพระผงพระปิดตา ก็มีราคาแพงนะ
แล้วก็มีปากน้ำรุ่นหนึ่งนะฮะปากน้ำรุ่นหนึ่ง
มีมีหลายองค์แล้วก็มี พระเชียงแสนนะ
สิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สามซึ่งก็หายากเป็นผ้ากรุ
อันนี้ก็หายาก คือแต่ละองค์เนี่ยมูลค่าทางจิตใจมัน
ถ้ามูลค่าทางเงินไม่ต้องพูดถึงอะมัน มันของหายากไม่ได้หากันง่ายๆนะฮะ
องค์ที่ประทับใจมากที่สุดที่ก็คือองค์นี้แหละ
พระกิ่งปวเรศองค์นี้นะ องค์นี้ประทับใจมากที่สุดที่
ที่เรารู้สึกในเรื่องของ พุทธคุณนะ
ทองทั้งหมดเนี่ยเป็นพระอยุธยานะเป็นพระยอดธง
ก็ได้เช่า ต่างที่มากันมาแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนอยุธยาหมดต่างคนนะ
อันนี้ก็เป็นพระสามขานะ เป็นทองคำนะอันนี้สิบ สิบ
กว่าบาทนะองค์นี้ก็ สวยงามมากเป็นพระทองคำสมัยกรุงศรีอยุธยา
ตัวอาจารย์เองเป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะแล้วก็เรียนอยู่ที่อยุธยา
พระที่อยู่ในฐานนี้ก็ถือว่าเป็นพระยอดนิยมของผู้ที่ชอบพระเครื่องนะครับ
ไม่ไม่ว่าจะเป็น หลวงปู่ทวดนะพระกิ่ง
พระนางพญานะฮะพระผงสุพรรณ นะฮะมีซุ้มกอ มีสมเด็จมี สมเด็จปากน้ำ
และนี่ก็เป็น ขุนแผนเคลือบก็ถือเป็นเป็นชัยชนะนะ
ตอนนี้ที่อาจารย์ห้อยคออยู่นะก็เป็นพระยอดธงทรงยืนนะฮะ
เป็นสมัยกรุงศรีอยุธยาและหายากอยู่แล้วตัวอาจารย์เองก็เกิดในวันพุธ
เป็นพระยอดธงทรงยืนตามตำนานความเชื่อก็คือช่วย
ช่วยในเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนะแล้วก็เป็นณเมตตาสูงสุด
นะทำการค้าขายติดต่ออะไรก็ดีพระยอดธงเนี่ย
ก่อนที่จะทำการออกศึกสมัยก่อนนะฮะหรือ
เป็นธงทำการค้าเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ ทำพิธีปลุกเสกใหญ่
ของในพระราชวังในสมัยกรุงศรีอยุธยานะก็
นิมนต์พระเกจิต่างๆเข้ามา ปลุกเสกเนี่ย
เป็นพิธีใหญ่หมดถือว่าเป็นเป็นในรั้วในวังที่ทำ
ก็ถือว่าเป็นพระองค์หนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์มาก นะ
แล้วใครจะมีพระยอดธงทองคำได้ในสมัยก่อนก็ถือว่า
เป็นเจ้าขุนมูลนายนะเป็นทหารชั้นผู้ใหญ่ทั้งหมดนะครับ
ถือว่าเป็น ตำนานความเชื่อนะเราจะเห็นได้ว่า
คนที่เป็นมหาเศรษฐีรุ่นพี่ๆเราหรือคนรวยๆสมัยก่อน
จะมีที่พึ่งทางใจกันหมด โดยโดยเฉพาะเราเป็นคนนับถือศาสนาพุทธ
ก็มีที่พึ่งทางใจก็คือพระเครื่องนี่แหละพระยอดธงเนี่ย
เราเชื่อกันว่าในการปลูกเสกจะมีพระอาจารย์ธรรมโชติ
เป็นพระเกจิสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยได้ร่วมปลุกเสกด้วยนะ
แล้วตัวอาจารย์เองก็มีการนิมิตฝันถึงพระอาจารย์ธรรมโชติมาโดยตลอด
แล้วก็มีการบูชาก็เลยเก็บผงธูปในการบูชาพระอาจารย์ธรรมโชติทั้งหมดเนี่ย
เก็บไว้แล้วส่วนหนึ่งก็มีลูกศิษย์ลูกหาที่เข้ามา
ก็มาจุดธูปบูชาพระอาจารย์ธรรมโชติด้วยแล้วเก็บผงธูปทั้งหมดไว้
เอามาเป็นมวลสารนะฮะตอนนี้ก็เอามาสร้างมหายันสิบทิศ
รุ่นบารมีสิบทิศนะฮะอันนี้นะเป็น เนื้อผงนะฮะ
เป็นเหรียญมหายันรวยสิบทิศ ด้านหลังก็จะเป็นพญานาคนะฮะ
มหายันสิบทิศ มีความหมาย ทางด้านณเมตตา
ครบทุกด้านเลยนะครับเมตตาค้าขายนะครับ
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะฮะเงินทองไหลมาเทมานะฮะ
พระคาถาที่ใส่ลงไปในมหายันสิบทิศเนี่ยนะครับ
ก็จะมีพระคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดที่คนไทยรู้จักกันอยู่แล้วก็คือ
นะโมพุทธายะ หัวใจพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
ซึ่งถือว่าครอบจักรวาลเลยเป็นณเมตตาสูงแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย
ครบทุกด้านเลยนะฮะ นโมพุทธายะถือว่าเป็นพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากที่สุด
แล้วก็ยังใส่พระคาถาหัวใจพระศิวลีด้วยก็คือณชาลิตินะครับในเรื่องของโชคลาภ
แล้วก็มีพระคาถาเรียกว่าหัวใจเศรษฐีอุอากาสะนะฮะก็เป็นเกี่ยวข้องกันทางด้านการเงินโดยเฉพาะเลยนะครับ
แล้วก็จะมีอิสวาสุนะเป็นหัวใจแก้วสามประกันอิก็คืออิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทธพูดถึงพุทธคุณนะครับ
สวาก็คือสว่างขาโตภควตาธัมโมพูดถึงธรรมคุณ อิสวาสุสุก็คือสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆพูดถึงสังฆคุณ
ก็คือ พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณจึงเรียกว่า หัวใจแก้วสามประการ
เพราะว่าคนที่มีชีวิตห้อยก็ต้องใส่นมะพะทะลงไป
ก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่อยากจะมาร่วมบุญนะมาชมบารมีสมเด็จสังฆราชทั้งสิบรูปนะ
ที่มาทำพิธีพุทธาภิเษก
หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วก็จะไปทำบุญกับวัด สมานรัตนาราม
ในการสร้างโรงพยาบาลที่แปดริ้วฉะเชิงเทรานะครับ
ก็เรียนเชิญทุกคนนะครับทำบุญร่วมกันครับ

กังหันมหายันดูดซับ

เราจะเข้าพิธีในวันที่สิบเดือนสิบนี้นะ
เป็นตำนานความเชื่อของชาวจีน ฮ่องกงนะฮะ
เชื่อในเรื่องของกังหันว่า
ในขณะที่กังหันหมุนเนี่ยเสียงจะเหมือนเครื่องนับเงิน
ก็จะทำให้เงินทองไหลมาเทมานะ

ตามตำราชาวจีนฮ่องกงก็เชื่อในเรื่องของว่า
พัดสิ่งดีๆเข้ามาหาในชีวิต
แล้วก็พัดสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิต

อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเหรียญเงินนะ

พระประมุขสงฆ์ของแต่ละประเทศ
ที่เข้ามาทำพิธีร่วมอธิษฐานจิตนะฮะ

เป็นสังฆราชแต่ละประเทศนะ
มาจากสังฆราชของประเทศศรีลังกา

สังฆราชจากประเทศภูฏาน
สังฆราชจากประเทศเมียนมา
สังฆราชจากประเทศ บังคลาเทศนะฮะ
ประมุขสงฆ์จาก เวียดนามกัมพูชา
ก็คือเป็นประเทศที่นับถือศาสนาพุทธที่อยู่

มานั่งอธิษฐานจิตแผ่เมตตา
ทำให้ ตำนานความเชื่อ
ที่เป็นในเรื่องของเมตตาต่างๆเนี่ย

ในการห้อยพระเครื่องหรือมหายันสิบทิศ

ชีวิตถึงจะดีขึ้นไม่ใช่หยุดทำงานนะครับ

ก็คือเป็นทำให้คนเป็นคนดีอยู่แล้วนะครับ
และจริงๆทุกคนก็ต้องรักษาศีลห้าอยู่แล้ว
หรือทาง จิตใจนะครับ
สามก็คือไม่ทำสิ่งผิดกฎหมายไม่เป็นมิจฉาชีพ
ทีนี้ห้อยพระอะไรก็ช่วยไม่ได้นะครับ
การห้อยพระก็เป็นการเตือนให้ทุกคนเป็นคนดี

เราก็ถือว่าเป็นตำนานศิลปะอักขระเลขยันต์ของคนไทย
เป็นที่พึ่งทางใจของคนไทยมานับพันปีแล้วครับ
นอกจากการสะสมพระเครื่องเป็นชีวิตจิตใจแล้ว
นักธุรกิจมหาศาลคนนี้ยังมีเคล็ดลับที่ต้องทำเป็นประจำทุกวัน
ทั้งสวดมนต์คาถาเด็ดพารวย
และแม้กระทั่งถือเคล็ดตัวเลขในทุกย่างก้าวของชีวิต
ผมก็สวดณเมตตานะฮะของพุทธิยานโตก็คือ
เมตตาคุณังอรหันเมตตาเก้าจบนะฮะก็
ขึ้นด้วยนะโมสามจบแล้วก็ท่องเมตตาคุณังอรหันเมตตานะเก้าจบทุกวัน

ทุกวันนี้ตัวอาจารย์เองเนี่ย
แม้แต่อาบน้ำนะฮะก็ยังยังต้องนับขันแปรงฟันยังต้องนับครั้งนะฮะ
ก็คือเป็นเป็นความเชื่อส่วนส่วนตัวนะฮะ
ก็คือแปลงข้างนี้ห้าข้างนี้เก้าข้างนี้อะไรก็ต้องให้ลงเลขเลขที่ดี
สามห้าเก้าอะไรพวกนี้อยู่ตลอดเวลานะฮะ
เหมือนกับการสวดมนต์ต้องสามจบเก้าจบอย่างนี้นะ
ก็เป็นทำให้เรามั่นใจขึ้นมาอย่างใส่สีเสื้อ
อย่างวันนี้ใส่สีฟ้าก็จะใส่เครื่องประดับให้เป็นสีฟ้าอย่างเงี้ย
ทำให้เรามั่นใจในการทำงานนะครับเป็นที่พึ่งทางใจ

เลยนะก็ถือว่า ธรรมะ ทำให้เรามั่นใจธรรมะก็คือธรรมชาติที่เราปฏิบัติอยู่ทุกวันเนี่ยนะ
สิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อเป็นสิ่งที่เขายึดเหนียวติดใจเป็นสิ่งที่เขามูเตรูของจริงเลย
เพราะฉะนั้นวันที่สิบเดือนสิบนี้เขาบอกว่าเขาจะมีพิธีบวงสวงของเขา
ซึ่งเราก็อยากจะไปเห็นเหมือนกันว่าพิธีบวงสวงเขาเนี่ยเป็นยังไงพี่
ถูกต้องนะครับใครอยากไปนะฮะก็สามารถเชิญได้เลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับแขกรับเชิญของเราในวันนี้เ ป็นตลกพี่แต่ เขาเนี่ยพี่ลึกพี่ลั่น ครับ อืม
อยากเห็นผีก็เลยเอาขี้เถ้าเนี่ยไปป้ายตา วันนี้เขามากับฤาษีเนนครับ อุ้ย
ใครที่เคยได้ยินเรื่องของพญาแห่แย้

เรื่องของเขามาเหมือนกันว่าพญาแห่แย้เนี่ยเขามีตำนานนะฮะมีที่มาที่ไปเป็นยังไง
วันนี้เราได้มูกับพวกเขาแน่นอนครับ
กุมารทองที่เขาเลี้ยงกันเนี่ยมีจริงไหม?
มีจริงนะครับผมไม่ได้เจอตัวเองนะมีกุมารทองน้องเฮงเนี่ยปั้นองค์ใหญ่
แล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยคนเมาอะไปยืนฉี่หน้าน้องเฮง
น้องเฮงก็ลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาทั้งตัวใหญ่ๆเลย
เห็นบอกพี่เองนอกจากจะดวงเฮงแล้วยังเห็นผีอีกด้วยเหรอ
เขาบอกว่าถ้าเราเอาขี้เถ้าคนตาย มาทาที่ตาเนี่ยแล้วเราจะมองเห็นผี
ไอ้ความที่เราอุตริเนี่ยพอเขาเผลอปั๊บผมก็เอามือหยิบผมก็ป้ายตา

ร้องคืนนั้นกลับมาบ้านเห็นตลอดทางเลย